ส่วนนุ่มแกรปนะคะเขาทำงานหลังจากที่พิษโควิด สิบเก้า เล่นงานเนี่ยนะคะ
ส่งอาหารเนี่ยแปดเดือนแล้วค่ะแต่ล่าสุดเขาบอกว่าเขาน้อยใจนะคะ
น้อยใจลูกค้าคนหนึ่งค่ะเขียนออเดอร์มาส่งออเดอร์มา
ให้ไปซื้อพิซซ่าแต่หลังจากนั้นซื้อเสร็จปุ๊บติดต่อไม่ได้
หายไปอีกแล้วเล่นกลกับผมอีกแล้ว
เขาบอกว่าที่โพสต์เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของเงิน
เพราะพิซซ่ามันหกสิบเก้าบาทแต่เขาบอกว่าเขาต้องขี่ฝ่าฝน
เขามองเรื่องความปลอดภัยของเขาด้วยนะคะ
โพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียบอกสวัสดีครับฝากถึงลูกค้า
ขออภัยนะคะเขาพิมพ์แบบนี้จริง
สวัสดีครับฝากถึงลูกค้าเร็วบางส่วนในเชียงใหม่
คนดีก็มีผมชื่นชมน้องเขาทักมาหาผมฝากให้ลงหน่อย
ฝนก็ตกต้องมาเจอลูกค้าสั่งของแล้วหนี
เคสนี้แถวสรรกำแพงสั่งพิซซ่าแถวบ่อสร้าง
เจ้าตัวคนสั่งรู้ตัวรายงานด้วยน้องเขาเดือดร้อน
เพราะร้านนี้ต้องจ่ายเงินสดตอนนี้เคลมของไม่ได้นะครับ
เงินก็ต้องใช้และมีวงเล็บคำด่าด้วย
หนุ่มกราฟฟู้ดรายนี้เราไปตามหาแล้วชื่อจริงชื่อว่า
และตามพื้นที่ใกล้เคียงเขาทำแบบนี้มาแปดเดือนแล้ว
เพราะว่าพิษโควิดเล่นงานก่อนหน้านี้เป็นพนักงานโรงแรมแหละ
นายชนิสรเล่าว่าเหตุการณ์เกิด ขึ้นวัน อาทิตย์ทุ่มครึ่ง แต่เขายังไม่ลาออก
ตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไปทางแยกหนองประทีบมีลูกค้ากดออเดอร์เข้ามาเลยค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะเป็นผู้ชายฟังเสียงแล้วเป็นผู้ชายค่ะ
พิซซ่าหกสิบเก้าบาทบอกว่าอยู่แถวบ่อสร้าง
ก็เนี่ยฝ่าสายฝนไปซื้อให้ต้องควักเงินตัวเองด้วยชำระเป็นเงินสดไปก่อน
แต่พอจะไปส่งได้ของแล้วก็ต้องไปส่งแล้วเขาต้องโทรศัพท์เช็คลูกค้าก่อนไงคะ
ไม่รับฮะ จะเอาตรงไหนก็ไม่บอกจะไปรับตรงจุดไหนก็ไม่รับสาย
โทรไปหาหลายครั้งไม่รับสายเลยสักครั้งเดียวมั่นใจว่าลูกค้า หลอกแน่
สร้างความสนุกสนานให้กับตัวเองแน่ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เวลาสร้างของแล้วคุณต้องรับของครับ คุณเป็นอะไรผม
แค่คุณคนเดียวอะผมไปรับของให้คุณอะเข้าใจป่ะ เออแล้วแบบผม
น้ำมัน ยอมเปียกฝนเพื่อจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์
มันมีค่านะผมบอกตรงๆอะคนขับไรเดอร์ทุกคนอะ
แต่ละบาทมันมีค่าสำหรับเขาทุกคน เห็นไหมคะ
เขาบอกว่าเขาเสียเวลาเสียค่าน้ำมันเสียค่าเปียกฝน
เสียค่าโอกาสที่เขาจะไปรับลูกค้ารายอื่นมันเสียโอกาสทั้งหมด
ทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเขาบอกว่าได้กำไรสิบห้าบาทนะ
ถ้าเขาไปรับให้คุณคนนี้คุณลูกค้าที่ติดต่อไม่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่สั่งผ่านแอปพลิเคชันต่างนะคะ
หนึ่งอย่าไปทำเพื่อความสนุกรับโทรศัพท์เขา
หรือว่าพยายามติดต่อเขาให้ได้ค่ะสงสารเขา นะฮะ